นักแสดงจากสำนักการสังคีตและสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์มากกว่า สี่ร้อย คนได้ร่วมกันฝึกซ้อมการแสดงโขนหน้าพระเมรุมาตรในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรในพื้นที่จริงเป็นวันที่สองค่ะ
ความยาว แปด เมตรที่บริเวณหน้าพระที่นั่งทรงธรรมพระเมรุมาตรเป็นสถานที่จริงที่นักแสดงจากสำนักการสังคีตและสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์มากกว่า สี่ร้อย คนได้ร่วมกันฝึกซ้อมการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ชุดพระรามข้ามสมุทรยกรบ รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณซึ่งเป็นการแสดงชุดพิเศษของมหรสพสมโภชในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
รมนาศบอพิษโดยมีครูมืดประสาททองอาราม
ผู้ชำนาญด้านหน้าตสินไทยเป็นผู้ควบคุมการแสดงทั้งหมด
และได้กำหนดจุดนักแสดงในพื้นที่จริงเพื่อเกิดความสวยงาม
ขณะที่การแสดงมีความพร้อมไปแล้วมากกว่าร้อยละเก้าสิบห้า
ซึ่งวันนี้จะซ้อมบนสถานที่จริงอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนจะทำการแสดงจริงในวันพระราชพิธีวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้
ซึ่งใช้เวลาการแสดงรวมกว่า ห้าสิบ นาที
สำหรับการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ชุดพระรามข้ามสมุทรยกรบ
รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณได้ดำเนินเรื่องเป็นเหตุการณ์สำคัญ
ตอนที่พระรามยกไพร่พลไปทำสงครามกับทศกัณฐ์และได้รับชัยชนะ
เหล่าเทวดานางฟ้าจึงต่างพากันออกมาระบำรำฟ้อนถวายสดุดี
สันเสริญพระบารมีถวายพระพรชัย
เปรียบดังในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ทรงทุ่มเทพระวรกายทรงงานหนัก
เพื่อให้ประชาชนชาวไทยมีความสุขสงบร่มเย็น
ในส่วนการรำถวายสะดุดีนี้ใช้ผู้แสดงจำนวน แปดสิบเก้า คน
ตามเลขพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ